เหมือนกับที่นี่คุณผู้ชมจะพาไปดูเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่สืบทอด
กันมายาวนานเหมือนกันของจังหวัดกาลสินนะคะ
เคารพนับถือเคารพบูชากัน
งานนี้ว่ากันว่าก็ยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้ที่ไหนเหมือนกัน
ค่ะเขาจัดกันมาที่บริเวณวัดอินทรประธานพรค่ะ
อยู่ที่ตำบลภูปอจังหวัดกาลสิน
เป็นสถานที่ที่ทางจังหวัดและชาวบ้านนั้นร่วมไม้ร่วมมือกัน

เนี่ยค่ะมีพิธีต่างนะจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการ
มีการเปิดงานด้วยการตีคล้องแบบนี้แหละนะคะ
เขาก็ตั้งโต๊ะหมู่บูชาจุดทูบเทียนกล่าวคำสการะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลจากนั้นนี่ค่ะสิ่งที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ก็คือนางรำกว่าสองร้อยคนเตรียมการแสดง
เป็นการแสดงร่ายรำแล้วก็มีการแสดงประกอบแสงสีเสียง
ถ่ายทอดเรื่องราวการบวงสวงในสมัยธวาราวดีด้วย
นี่ค่ะคุณดูแล้วมีความศักดิ์สิทธิ์เนอะ
ชาวบ้านที่ไปร่วมงานผู้ชมนักท่องเที่ยวต่างที่ไปโอ้โหตื่นตาตื่นใจ
แต่อย่างที่บอกว่าไฮไลท์ของงานนี้นั่นคือการบวงสวง
บวงสวงที่นี่ค่ะจะใช้นางรำกว่าสองร้อยคนนะคะ
เป็นไม่ใช่นางรำจากที่ไหนคนอื่นไกลนะ

ที่เขาตั้งอกตั้งใจมาฝึกซ้อมการแสดงกันแล้วก็มารำถวายนะคะ
ถือว่าสร้างความประทับใจให้กับผู้ชม
แล้วก็ถือว่าเป็นความเป็นสิริมงคลแก่ตัวนางรำเองด้วย
แต่ละคนก็รำอย่างอ่อนช้อยสวยงาม
แต่งกายตามเครื่องแบบของพื้นเมือง
แต่ละเผ่าแต่ละชนแต่ละชนพื้นที่ของเขาเขาก็จะมีการแต่งกาย
มีการแสดงออกที่สวยงามทั้งสนุกสนาน
ทั้งสวยงามทั้งประทับใจแล้วก็ได้ความเป็นสิริมงคลกลับบ้านกันไปด้วย ค่ะ
คือบางพื้นที่อาจจะมีนางรำเป็นพันคนเป็นหมื่นคนก็แล้ว
แต่ที่นี่สองร้อยคนเขาก็ดูอบอุ่นอลังการ

สวยงามมากนี่มีผ้าแพรวาด้วยนะ
ว่าผ้าพื้นเมืองของกาลสินด้วย

เป็นการฟ้อนแบบว่าพื้นเมืองพื้นบ้านนะ
คล้ายกับแพรวากาลสินอะไรแบบนี้
มีก็ดูเขาก็มีการแบบว่าบวงสวงจัดกิจกรรม

ดูรายการตลอดข่าวเราอยู่แบบนี้
ก่อนออกจากบ้านไปอยากจะบอกอะไร

อยู่บ้านอย่านิ่งดูดาย ส่งไลน์มาคุยกับเราหน่อยจ้า น่ารักที่
สุดเลยมีคุณผู้ชมท่านหนึ่งส่งมาเนี่ยดิฉันก็ไม่แน่ใจนะว่าที่บ้านจะยังสงบสุขดีอยู่ไหมบอกว่าขอออกไปหาภรรยาน้อยหน่อยนะ คนที่ส่งมาเนี่ยผม

เพราะว่าเขามีภรรยาน้อย
ถ้าเขามีภรรยาเยอะอะโหย

คือน้อยเนี่ยแปลว่ามันหนึ่งถ้ามากกว่าหนึ่งแปลว่า

การมีเมียน้อยก็คือการมีเมียที่มากกว่าหนึ่งคน

คุณคำว่าน้อยมันแปลว่าอะไร

เอา คุณภัยบูลส่งผิด
คุณต้องส่งว่าเดี๋ยวจะไปหาภรรยาเยอะก่อน
เขาไปหาภรรยาน้อยแปลว่าเขามีคนเดียว

ปล่อยให้เป็นสิ่งที่เขาจัดการกัน